ขับรถกระบะสายตรวจเปิดไซเรนด้วยค่ะ
ตามล่าแก๊งเด็กแว้นอยากให้ดูบรรยากาศหน่อยค่ะ

โอ้โหเนี่ย
เพราะมันจะเก็บไม่หมดไล่ไปแล้ว โอ้โหเนี่ยค่ะ

แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูหน้าปัดของตำรวจนะคะ

ของตำรวจใช้สักประมาณร้อยร้อยกว่านะ

ต้องขี่มอเตอร์ไซค์เร็วเบอร์ไหนคะ

ตรงนี้ก็คือบนถนนพหลโยธินในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะ
โอ้โหไล่กันไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เห็นลิฟต์ไกลตอนแรกตำรวจคิดว่าจะไม่ทันแล้ว

เพราะมีรถมอเตอร์ไซค์ของแก๊งแว้นเนี่ย

ไม่รู้ว่าเครื่องขัดข้องหรือว่าน้ำมันหมด
เพื่อนต้องช่วยกันถีบอะนี่นี่เห็นไหม
พากันไปแบบนี้ ทีนี้ก็เลยช้าเลย พากันไปแบบนี้
ช้าเลยค่ะตามทันนะรวบได้ยกแก๊งเลยค่ะ
คลิปนี้เพจข่าวด่วนคลิปเด็ดเฟซบุ๊ก
เอามาโพสต์ไว้แล้วขึ้นแคปชั่นบอกว่า
สับเกียร์แตกลูกแม่เป็นคนดี
หนีรถหวอเกมทั้งกลุ่ม สาม เมษายน สองพันห้าร้อย
แล้วสุดท้ายตำรวจยังใจดีนะเห็นอะไรไหม
ช่วยกันยกมอเตอร์ไซค์ใส่หลังรถกระบะ
นี่ค่ะเอาไปไปโรงพักไปลูกไป

มายกกวนเกมยกแก๊งนะฮะ